ซึ่งถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาลในบ้านเรานะครับ

จะเป็นอย่างไรจะทันสมัยอย่างไรนั้นนะฮะ
ติดตามได้จากคุณทันพงศ์โภคะธนวัฒน์ครับเชิญครับ

ที่เดินไปมาในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
จะคอยเดินส่งเอกสารตามเคาน์เตอร์ต่าง
เคาน์เตอร์ศูนย์โรคหัวใจ เคาน์เตอร์การเงิน
แต่ไม่ได้เป็นการเดินสเปะสปะไปทั่วนะคะ
เพราะทั้งสามตัวนี้เดินด้วยระบบอัตโนมัติ
ตามเส้นแถบแม่เหล็กที่วางไว้

ขณะที่เดินก็จะส่งเสียงสวัสดีต้อนรับผู้มาใช้บริการ
และเมื่อมีใครเดินตัดหน้า เจ้าหุ่นก็จะหยุดเดินทันที
และนี่ก็คือหุ่นยนต์ภายในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ
มีหน้าที่นำส่งเอกสารไปยังจุดต่างๆ ภายในโรงพยาบาล
ถือเป็นการช่วยลดภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลได้ด้วยค่ะ
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้นำหุ่นยนต์ประเภท
ช่วยทำหน้าที่แทนเจ้าหน้าที่ที่มีจำนวนจำกัด
ซึ่งก็จะช่วยลดภาระงานเดินเอกสาร
ทำให้เจ้าหน้าที่มีเวลาแนะนำสิ่งต่างให้ผู้ป่วยมากขึ้น
อีกทั้งยังเป็นการสร้างสีสัน
ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายและสนุกสนานไปกับหุ่นยนต์เหล่านี้
ใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิต
ประสิทธิภาพในการให้บริการ

นั่นหมายความว่าต้นทุน ในการดำเนินงานก็จะ ลดต่ำลง นะครับ
เมื่อต้นทุนลดต่ำลงหมายถึงค่าบริการก็จะไม่แพง
เพราะฉะนั้นทางการแพทย์ก็เช่นเดียวกันโรงพยาบาลก็เช่นเดียวกัน
ปัจจุบันยังมีธุรกิจด้านการบริการอีกหลายเจ้าในประเทศไทย
ที่นำหุ่นยนต์ไปใช้เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการบริการ
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร หุ่นยนต์ช่วยขายสินค้า
ไปจนถึงหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุตามบ้าน
และในโรงพยาบาลต่างๆ
สะท้อนจากคำสั่งซื้อที่เข้ามายังบริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์ดินสอ
ในทุกๆปีจะมีผู้ประกอบการมาติดต่อขอให้บริษัทผลิตหุ่นยนต์
เพื่อช่วยให้บริการด้านต่างเพิ่มมากขึ้น
เช่นหุ่นยนต์ดินสอดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ
ว่าปีนี้จะขายได้ประมาณ สองพัน ตัว
เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่ขายได้เพียง หนึ่งร้อย ตัว
หุ่นยนต์ก็จะเข้าสู่ยุคที่มีหุ่นยนต์เฉพาะทางมากขึ้น
นะครับแล้วเราจะเริ่มเข้าสู่ยุคที่เริ่มขาดหุ่นยนต์ไม่ได้
เหมือนวันนี้เราคุ้นเคยกับว่าเราขาดรถยนต์ไม่ได้

อีกไม่เกิน ห้า ปีเราจะบอกว่าเราขาดหุ่นยนต์ไม่ได้
เมื่อหุ่นยนต์ขาดไปหรือไม่ทำงาน
อาจจะต้องลางานเลยเพราะไม่มีใครดูลูก
อาจจะต้องลางานเลยเพราะไม่มีใครดูคุณยาย
อาจจะต้องปิดร้านเลยเพราะไม่มีใครเสิร์ฟอาหาร

การนำนวัตกรรมอย่างหุ่นยนต์มาเสริมกับการบริการ
จะยิ่งทำให้ไทยโดดเด่นในเวทีโลก
สร้างโอกาสได้มากขึ้นในฐานการบริการต่าง
ในภาคการท่องเที่ยวและสถานพยาบาล
ซึ่งหากรัฐบาลนำมาต่อยอดกับวิสัยทัศน์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

ให้พัฒนาในด้านนี้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น

ทันพงศ์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน